คือถ้าย้อนตั้งแต่บรรพ
รุษผมอะ สมัยปู่ทวด

พอช่วงปู่ผมเสียชีวิต
ตอนนั้นคุณพ่อผมอยู่ประมาณประมาณประมาณสิบขวบ
คุณพ่อผมก็ย้ายตัวเองไปอยู่

พอสองพันห้าร้อยสิบสี่ก็เลยมาเริ่มต้นกันใหม่
สิ่งที่ยังอยู่เหมือนเดิมก็คือสิ่งเหล่านี้ฮะพอปี

สรุปเลยคือที่มันยุคเดียวกับผมมาเนี่ย

ก็เหลือที่ของผมเป็นที่สุดท้ายจริงๆ
ผมว่ามันยากที่มานั่งเลี้ยงดูเด็ก สิบ คน ยี่สิบ คน

ผมคิดว่าทุกคนเลือกที่เอาตัวรอดมากกว่า

สมัยก่อนอะ มันต้องมี

มันเป็นประเพณีที่ต้องมีวงปีภาษ

ยุคประมาณก่อนฟองสบู่แตกอะ
เฉลี่ยแล้วอะปีนึงจะมีงานอยู่ประมาณสักห้าสิบงาน
ผมจำได้ว่าเดือนกรกฎาเดือนเดียวอะมีงานยี่สิบสามงาน

เหลือไปถึงประมาณทักสิบงาน
แล้วก็สำคัญที่สุดคือเศรษฐกิจ

อะไรที่ตีอะที่ตีแล้วเป็นเสียงอะคือปี่พาทย์ทั้งหมด

หนึ่งที่ว่าเป็นตัวสำนักหรือสถาปัตย์
สองที่เป็นคนปกครอง
ก็คือเจ้าสำนัก

ความเป็นนักเรียน ความเป็นเด็กที่อยู่ในสำนักนั้นๆ

วิถีการเรียนรู้กันอยู่รวมกัน
การใช้ชีวิตที่ถูกอบรม

ผมให้ตังค์นะฮะผมให้มีงานผมให้ตังค์ปกติเลยทุกวันนี้ยังให้อยู่เลยถ้ามีงานฮะก็ให้ไป

ย้อนไปก่อนภาพยนตร์ผมลง

ฉะนั้นคำว่าเจ้าสำนักอะมันมีอะไรลึกซึ้ง

สำคัญสุดคือความเรียกความความเสียสละ

เขาต้องต้องมากินมานอนอยู่ได้

มันจะเกิดความผูกพันทางพฤติกรรม

อย่างเด็กตามสำนักพิพาททุกทุกที่ฮะ

ขนบธรรมเนียมปฏิบัติกินอยู่หลับนอน
แม้กระทั่งหนึ่งปีต้องไหว้ครูหนึ่งครั้ง

พอสิ้นปีก็จะมีการไหว้ครู

ศิษย์ทุกรุ่นน่ะต่างรุ่นก็จะมาพบกัน
เป็นงานคืนสู่เย่าหนึ่งครั้งอันนี้เป็น
อะไรเหล่านี้มันเป็นประเพณีปฏิบัติ
หรือแม้กระทั่งใครเป็นคนซาวข้าว

หรือโรงเรียนเขาไม่มีขนบ

ตื่นนอนมาก็บ้านใครบ้านมันก็ไม่เจอกัน
กลิ่นอายมัน ต่างกัน
ซึ่งมันผมพูดตรงๆว่ามันก็ไม่มีปัญหาไม่ได้ตามตามสถาบันอยู่แล้ว
หรือโรงเรียนอะ มันหาไม่ได้จริงๆ

แต่สิ่งที่ผมคิดว่าไอ้สิ่งที่มันจะหมดเนี่ยนะ
ถามว่าห่วงผมเคยห่วงนะห่วงมากอะห่วงจนประสาทเสีย
เคยคิดจะยกให้มูลนิธิของสมเด็จพระเทพ
ถ้าเรามีชีวิตให้ท่านเก็บเครื่องไปเลย
ก็คิดนู่นคิดนี่จนกระทั่งไปเจอคนคนหนึ่ง
เขาบอกผมว่าตระกูลดนตรีไทย
หรือแม้กระทั่ง ศิลปะด้านอื่นๆน่ะ
บอกตระกูลนั้นน่ะถึงจุดสุดยอดเมื่อไหร่แล้วมันต้องโดนสาป

ผมว่ามันยากอาจจะหานักดนตรีไทยคนไหนมีชื่อเสียงขนาดผมอะ
ผมว่าผมสุดแล้วล่ะ คงจะเป็นคำสาปเดียวกันทั้งหมด
พอคิดได้อย่างนี้ปุ๊บมันเริ่มเกิดการปลง
ปลงได้ปุ๊บก็เลยคิดว่าเฮ้ย ตอนนี้มันยังอยู่
พลุยังเยอะอยู่จุดไป จุดให้ได้ที่สุด

ก็แล้วแต่โชคชะตาฟ้าลิขิต

น้องพิพาทมันเหลือลมหัวใจสุดท้ายที่นี่

ถ้าคิดมากปุ๊บ คุณจะหยุดชีวิต
คุณจะท้อแท้ไม่อยากทำนู่นทำนี่แล้ว

ขอให้คิดที่ว่าเราอยู่ตรงนี้เราทำดีที่สุดแล้ว

สิ่งได้จากภาพจนิริยาระหิว
สิ่งที่จะผมฝากไว้
ไม่มาที่อย่างเหมือนกับตัวใหม่
มันไม่ได้เป็น
ฝากฟรี

สวัสดีทุกคน